เข้าป่าหาจักรจันทร์นัดเพื่อนเอาไว้ค่ะเดี๋ยวคงจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมค่ะ
อุดมสมบูรณ์จริงช่วงที่ฝนตกลงมาแบบนี้ค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะคะ
ถามว่าฝนจะตกแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ตอบได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าตกต่อเนื่องไปยาวๆตลอดเดือนพฤษภาคม
แล้วก็คาดว่ากลางกลางเดือนเนี่ยน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะแต่ก็ต้องรอประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเป็นทางการ
เห็นไหมคะว่าภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ยังคงมีกลุ่มเมฆปกคลุมหนาทึบเลยนะคะ
ช่วงนี้เมฆหนาแล้วก็มีฝนตกลมพัดแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่นะคะ
แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากฝนฟ้าขนองกันได้หลายพื้นที่
จากภาพดาวเทียมนี้เรามาดูโมเดลกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้ลมเป็นอย่างไรฝนมาแค่ไหนแล้ว
ทิศทางลมนะคะเส้นขาวลูกศรเล็กบางเนี่ยค่ะทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ลมมันพัดจากทะเลทั้งจีนใต้และอ่าวไทย
เสยมาปกคลุมทั้งภาคใต้รวมถึงทางตอนบนด้วยทำให้เอาความชื้นที่มีอยู่ในทะเลเนี่ยไปปกคลุมบริเวณบนบกนะคะ
ซึ่งบกเนี่ยกลางวันร้อนอยู่แล้วค่ะพอสะสมความร้อนเอาไว้มากมาเจอกับลมที่พัดมาเป็นความชื้นก่อเป็นเมฆอากาศแปรปรวนแล้วก็กลายเป็นฝนหนักเบาแล้วแต่ปัจจัยแต่ละพื้นที่นะคะ
เล็กบางสีฟ้าอ่อนนี่คือตกตกเล็กน้อยนะคะ
ตกเล็กน้อยโปรยเบาแต่ว่าถ้าหากว่าสีเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
สีเขียวเนี่ยจะเริ่มตกปานกลางแล้วนะคะถ้าหากว่าเข้มถึงสีแดงสีชมพูเนี่ย
โอ้โหตกหนักก็ต้องระมัดระวังกันบางพื้นที่เนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นการตกสะสมก็ต้องระวังเรื่องดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันด้วย
แต่สำหรับช่วงสุดสัปดาห์นี้ฝนจะเทไปภาคใต้นะคะ
จะเห็นว่าคลื่นเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นหน่อยยังไงชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
จากในช่วงปลายร้อนเข้าสู่ฝนจะหาเก็บเรื่องของพืชผลการเกษตรหรือว่าไปหาจักรจันทร์แล้วเนี่ย
อึงอ่างก็เป็นอีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่นิยมกันเหลือเกิน
ไปกันหน่อยที่ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่ที่จังหวัดนครพนม
เริ่มคึกคักมากนะคะมีอาหารป่ามากมายทั้งเห็ดหน่อไม้กบเขียดรวมทั้งอึ่งอ่างค่ะ
พ่อค้าแม่ขายนำมาวางกันพึบพับเป็นโอกาสดีแล้วค่ะที่ชาวบ้านเนี่ย
จะได้มีช่องทางทำมาหากินในช่วงของโควิด
การออกไปส่องหากบเขียนและอึ่งอ่างตามทุ่งนา
รับซื้อไม่อั้นมีเท่าไหร่ก็ขายหมด
เรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านยอดฮิตยอดนิยม
มีโปรตีนกันด้วยอร่อยกันมากมาย
ทำหลายเมนูนะคะแต่ว่าเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ย
เราคงยังต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
นอกจากทั้งสามท่านได้รายงานข่าวแล้วเนี่ย
เหตุการณ์นี้ก็ต้องเล่าสู่กันฟังด้วย
เพราะว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายก
ลมพัดแรงค่ะฝนฟ้าขนองลูกเห็บตก
แล้วก็ทำให้ต้นไม้ใหญ่และเสาไฟฟ้าหักโค้นลงมา
ตามถนนในแนวของเส้นทางจังหวัดนครนายกนี่เลยนะคะ
คือเส้นทางตรงนี้คุณผู้ชมก็เป็นเส้นทางที่
ประชาชนสัญจรกันแล้วคุณดูสภาพความเสียหายนะคะ
เสาไฟฟ้าโค้นล้มลงมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองต้น
เป็นระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตร
บางจุดบางแห่งเนี่ยยังล้มทับบ้านเรือนประชาชนอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้เลยจริงเราไม่รู้ว่า
ฝนมันจะตกเทลงมาหนักบ้านเราตรงไหนเมื่อไหร่
แต่ว่าให้เตือนกันเอาไว้เลยว่าช่วงระยะเวลา
สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ายังไงก็ต้องเตรียมความพร้อม
บ้านไหนมีต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงก็ตัดกิ่งมันซะหน่อย
จะได้ลดความรุนแรงของลมพัดลงมาและจะสร้างความเสียหายกันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าติดตามสภาพอากาศได้ทุกวันแบบนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ดิฉันไปหาจักรจันทร์สร้างรายได้ช่วงโควิดก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ